เปล่า

แดงก็เลยติดสองตัว

ผมไปซื้อน้ำที่เซเว่นผมมาประกวดหน่วยงานนี้ คุณลุงมีอะไร
ยังไงไม่เข้าใจ ก็กลายเป็นอย่างนี้ลูก
ก็ก็ผมไม่เข้าใจเนี่ยผมผมผมมาทำงานคุณลุงมาอะไรเนี่ย คุณมองผมเอง
ผมมอง แล้วไม่เลิกมอง ผมมองอะไร นะ
แล้วถ้าไม่จบอะไม่ไม่ไม่เป็นไร รู้ว่า อยู่อยู่อยู่อยู่ก็หัวร้อน ก็เนี่ยครับมาเขามาด่าผมตอนที่อยู่ในคลิปอะครับ ที่ไปออกข่าวอะครับ เออ ไม่ได้หัว ร้อนหรอกเออ เออ แล้วนายทำไมมองไม่เลิกอะ มองผมมองคุณลุงตรงไหนอะ
ผมเอาตรงไหนผมเดินออกมาผมจะถ่ายรูปลูกน้อง
แล้วคุณลุงเลี้ยวเข้ามา

ผมมองผมมันแปลกตรงไหนอะครับ

ไม่ใช่แต่คุณทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง

มองแบบคุณจะหาเรื่องอะคุณไม่ถูกต้อง
วันนั้นเรื่องคลิปฉันก็ไม่อยากเอาเรื่องแต่คุณมองแบบ

มองแบบมึงจะทำไมนี่คือเป็นคนกลางแต่คุณไม่สมควรทำ
ผมมองผมผมแค่ว่าเออใช่คุณลุงหรือเปล่า
ผมก็เออผมก็ไม่สนใจแล้วผมเข้าไปซื้อน้ำแล้วผมทำอะไรอะ
แล้วคุณก็เดินมองมองมองมองมองออกมามันไม่สมควร
เขามองผมหรือเปล่าไม่ใช่ว่าผมมองเขา

ก็เขาขู่จะทำร้ายผมอะผมก็ต้องมองเพื่อป้องกัน

ผมบอกเดี๋ยวโดนหมดนี่เลยนะครับ
พวกมึงสี่ห้าตัวเดี๋ยวมึงเจอกูเลย เออเนี่ยลูกน้องหลาน
อะไรพวกมึงไงปีนเกลียวเกินไปแล้ว ไอ้สัตว์เดี๋ยวทุบแม่ง อันนี้คุณ
โอ๊ย คุณไม่ต้อง ขู่แล้วคุณ คุณส่งไปเถอะ

ไม่สนใจหรอก